ตำบลท่างิ้วอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
ตอนนี้แห่ไปที่โรงพยาบาลประจำตำบลนะคะ
ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า

เพราะว่ามีคนในหมู่บ้าน
เกือบตายจากการติดเชื้อพิสุนักบ้ามาแล้ว
เพราะว่าไปกินเนื้อวัวที่ติดเชื้อ

กิโลกรัมละถูกเขาเอามาขายราคาถูกนะคะ
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ
ตำบลท่างิ้วอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็นั่งรถออกไปไปตระเวนรับชาวบ้าน

ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าค่ะหลังจากมีคนในอำเภอพรมคีรี
ถูกหามส่งโรงพยาบาลเร่งด่วนเพราะว่าไปติดเชื้อพิษสุนัขบ้า
กันยายนที่ผ่านมาผู้ป่วยรายนั้นได้รับข้อมูลนะคะ
ว่าได้รับเชื้อพิสุนักบ้าจากเนื้อวัวที่ซื้อมาจากพ่อค้า
ซึ่งถูกเปิดเผยภายหลังว่าเป็นวัวที่ถูกหมาบ้ากัดตาย
แต่ว่าเจ้าของชำแหละเอาไปตระเวนขายราคาถูกตามหมู่บ้านต่าง
หลังจากมีชาวบ้านซื้อไปรับประทานหลายคนก็เริ่มมีอาการผิดปกตินะคะ
หลังจากที่ได้รับเชื้อบางคนก็ปวดเมื่อย
บางคนก็ขนลุกขนพองมีน้ำลายฟูมปาก
นายสุธิชัยมุมทองชาวบ้านตำบลท่างิ้วเล่าให้ฟังแบบนี้
บอกซื้อเนื้อวัวมาจากคนที่อยู่ในซอยเดียวกัน
เอามาขายต่อราคาถูกนะคะกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท

เพราะว่าปกติเนื้อวัวราคาจะประมาณ สองร้อยห้าสิบ ถึง สองร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม
ทางครอบครัวก็เห็นว่าถูกดีซื้อมาปรุงอาหารนะคะ

วันที่สองพอรุ่งเช้าปุ๊บปวดหลังขนลุกน้ำลายเต็มปาก
ไปสอบถามเพื่อนบ้านคนอื่น
อาการคล้ายกันเลยนะคะฟังเสียงชาวบ้านค่ะ
ตอนแรกไม่ตอนสองสามชั่วโมงแรกไม่เป็นอะไรครับ
เพราะว่า รุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งรู้สึกอาการปวด
ปวดที่หลังเอวตรงนี้แล้วก็ขนอะตรงเนี้ย
อาการมันจะหนาวๆขนพองขึ้นมาเป็นทีๆครับ
แล้วก็น้ำลายอาจจะเป็นฟอง
จะบ้วนน้ำลายวันหนึ่งประมาณ สิบถึงยี่สิบ ครั้งครับ
เนี่ยเหมือนครอบครัวผมนี่กินทั้งครอบครัวเลยครับ

เอามาทำลาบครับแล้วก็ทอดด้วยครับ
ดีว่ากินไปไม่ถึงครึ่งกิโล
ถ้ากินไปเป็นโลสองโลแล้วก็ไม่รู้เป็นยังไง
นับจนถึงวันนี้ชาวบ้านก็แห่ไปรับวัคซีน
ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้ายกหมู่บ้านแล้วนะคะ

เด็กบางคนเขาก็ไม่ได้กินเนื้อวัวนะ

เพราะดื่มนมวัวจากแม่วัวที่ติดเชื้อ
ก็ต้องรับไปคนละห้าถึงหกเข็มนะคะ

พ่อค้าแม่ค้านะอย่าเห็นแก่ตัวนะคะ
เห็นแก่ผู้บริโภคบ้างนะคะ